คุณผู้ชมน่าจะได้ทราบข่าวไปบ้างแล้ว

หลายคนก็บอกเอ๊ะทำไมสังคมมันเป็นไปได้ขนาดนี้

ปฐมคือป๓ไปจ้างป๕

ฟังแล้วมันก็แบบเอ๊ะทำไมเด็กอายุแค่

ทีนี้ก็มีการไปสอบสวน
สืบสวนเด็กทั้งหมดจริงแล้วเรื่องราว
มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น
ไม่ได้ฟังแล้วมันดูรุนแรงมากเท่าไหร่

แต่มันเกิดขึ้นจริงเพราะว่าเขาเรียนแบบคลิปโป๊ะ
โทรศัพท์มือถือที่ดูจากของแม่นั่นเองครับ

ในอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำนะฮะ
ไปสอบถามครอบครัวที่เกี่ยวข้อง

กับเด็กหญิงป๑ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ

นี่คือสภาพที่อยู่อาศัย

ลักษณะที่ใช้แผ่นไม้ไปต่อกัน

หลังคาก็มุงด้วยสังกษีครับ

คุณผู้ชมย้ำว่าพื้นบ้านยังคงเป็นดินอยู่

ว่าไปอยู่กับคุณยาย
อาศัยอยู่กับหลานสี่คน

คุณยายเนี่ยเลี้ยงคนเดียวเลยนะ ใช่ใช่ใช่
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย

กับหลานชายหลานชายได้เห็นเด็กชายสามคนกำลังทับร่างของหลานสาวอยู่
ก็เลยเลี้ยวกลับไปดูเห็นว่าเด็กชายสองคนคือชั้นป๓กับป๕
จับแขนหลานคนละข้างนอนหงายอยู่ริมสระน้ำ
อีกคนยืนดูจึงรีบวิ่งลงไปช่วยเพราะกลัวหลานที่อยู่ป๑จะเป็นอันตราย
จากนั้นก็พาหลานกลับบ้านแต่ก็ไม่ได้เอกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับหลาน

กระทั่งหลานสาวนอนละเมอขวัญภาวะเรียกชื่อเด็กชายคนหนึ่งถึงสองคืน
ก็ไปสอบถามหลานหลานก็ยอมเล่าให้ฟังบอกว่า
ถูกเด็กชายสามคนล่วงละเมิดทางเพศจนเจ็บอวัยวะเพศ
ยายก็เลยไปถามเด็กว่าทำจริงหรือเปล่า
เด็กชายป๓ยอมรับเลยว่าทำจริง
ทั้งยังให้เงินเด็กชายปห้าเหมือนเป็นค่าจ้างให้มาร่วมทำเนี่ยสามสิบห้าบาท
บาทนั้นเป็นค่าจ้างให้เอาเด็กผู้หญิงไปกดน้ำเพื่อหวังจะฆ่าปิดปาก

ก็เลยเห็นมันอะ นอนอยู่ในน้ำแล้วก็มีผู้ชายสองคนเด็กเหมือนกันใช่ไหม
แล้วก็นอนอยู่ข้างกันและไอ้เจ้านี่ก็เลยบอกว่าแม่แม่ อยู่ในน้ำแบบนี้
เรื่องของเรื่องก็เลยหันรถกลับไปก็ไปเรียกหลานกลับขึ้นมา
พอกลับขึ้นมาแล้วมาถึงบ้านก็เลยมาตีหลาน
ตีทำไมจ๊ะ อ้าว
ก็ไม่รู้เนอะ ก็ไม่รู้ว่ามันมีเรื่องแบบนั้นอะเพราะว่ามันเด็กไงทีนี้มันมานอนไง
มันนอนมันก็ละเมอบอกว่า อย่าทำหนู อย่าทำหนูมันวางงี้มันก็ตะโกนขึ้นอย่างนี้
นั่นแหละมันก็พูดอย่างนั้นแหละ
ฉันก็เลยบอกว่าปล่อยเลยตามเลยไปก่อน
เออช่างมันเถอะมันเด็กมันไม่รู้เรื่อง

เสียงที่ดูดไปก็คือก็คือจ้างให้ทำกันนั่นแหละนะให้เงินกันไปนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยคุณยายก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านครับเพื่อเรียกญาติเด็กทั้งสามคนไปพูดคุยกัน
ญาติของเด็กชายทั้งสามคนก็ยอมที่จะไปดูแลเรื่องของค่าทำขวัญให้กับหลาน หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็ให้เงินมาก่อน สองพัน บาท อย่างที่มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนะครับ
เพื่อเป็นการให้ค่าเดินทางพาหลานไปหาหมอโดยแพทย์ก็ตรวจร่างกายของหลานพบว่าอวัยวะเพศบวมนะครับ
ตอนนี้รู้สึกสงสารหลานมากที่ต้องไปเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็เธอเองก็ต้องไปถูกกล่าวหาว่าแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อต้องการแค่เงินนะฮะ
จนตอนนี้รู้สึกเหนื่อยใจมากกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
และอยากจะให้เรื่องนี้มันเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
แล้วอยากให้หาทางออกป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกครับ
เขาก็ตกลงกับฉันนี่แหละ เขาก็บอกว่า เออ แล้วไอ้ไอ้ เลยจะเอายังไง
ฉันก็เลยบอกว่าเออก็แล้วแต่เถอะจะเอายังไงก็เอา
อย่างนี้เขาก็เลยบอกมาบอกว่าหมื่นนึงอะ จะพอไหม
เออก็แล้วแต่จะให้ฉันก็ว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ทีนี้เขาก็เลยพอตกลงกันเสร็จแล้วก็ออกไปข้างนอก
เขาก็คุยกันไอ้พวกทางเสียหายน่ะเขาก็คุยกัน
แล้วเขาก็ให้เงินเขาก็เอาเงินมาให้สองพัน
บอกว่าให้ไปดูหลานอืมก็มีแค่นั้น
แบบนี้เขาก็ว่าฉันให้ความเท็จไปแล้ว
เนี่ยเรื่องนี้แต่ฉันไม่ได้เท็จ
แต่เด็กมันพูดจริงพอมันไปพูดที่นู่นมันไม่ได้พูดแบบนี้
ส่วนเรื่องกรณีเงินทำขวัญเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นการพูดถึง ญาติญาติ ทางฝั่งของเด็กป.
บอกมีกระแสข่าวมาว่าญาติญาติรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ของเด็กป๓
เป็นผู้กว้างขวางเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
แล้วก็พยายามที่จะยัดเงินเพื่อเคลียร์ปัญหานี้

คุณยายบอกว่าไม่อยากจะให้ดึงญาติของเด็กป๓เข้ามาเกี่ยวข้อง
เพราะเขาไม่รู้ไม่เห็นเรื่องนี้จริงแล้วก็ไม่มีส่วนรู้เห็นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย

แต่ว่าเรื่องของการตกลงเงินหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็ได้มาสองพันบาทเป็นเรื่องจริง
แต่ว่าเรื่องผู้มีอิทธิพลอันนี้ไม่จริงนะคะ
ขณะที่พ่อของเด็กหญิงซึ่งตามปกติแล้วไม่ได้อยู่ด้วยนะ
เดินทางมาพร้อมกับคุณย่าเลยแล้วก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเรา
บอกตอนแรกที่รู้ข่าวไม่เชื่อไม่เชื่อจริงว่าเหตุการณ์นี้
ป๓ป๕ป๑อะไรเนี่ยจะเกิดขึ้นกับลูกสาวที่อยู่ป๑
แต่ทีนี้พอมารู้ว่าเป็นความจริงตกใจมาก
และยิ่งตกใจมากขึ้นที่มารู้ว่าคนก่อเหตุเป็นป๓กับป๕จริง
ก็เลยตัดสินใจอยากจะพาลูกกลับมาอยู่ด้วยกัน
ทีนี้พ่อคิดว่าคือประเมินตามสถานการณ์แล้วอันนี้เป็นความคิดของคุณพ่อนะ
คุณพ่อคิดว่าน่าจะเป็นการเล่นกันตามภาษาเด็ก
แต่ไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดถึงเล่นลักษณะแบบนี้
อาจจะเป็นการเห็นมาจากโลกโซเชียลมีเดีย
การเลียนแบบมาจากสื่อโซเชียลมีเดียหรือเปล่านะคะฟังเสียงคุณพ่อค่ะ รู้สึกตกใจนะพี่ได้ยินข่าวได้รู้เรื่องก็พูดอะไรไม่ออกอะพี่
เป็นห่วงลูกครับ ก็อยากพาลูกไปอยู่ด้วยที่เป็นห่วงก็คือเป็นห่วง จิตใจของลูกมากกว่า กลัวว่าลูกจะ ครับแบบกลัวจะ ยังไงอะครับโตขึ้นมา ก็กลัวจะแบบเป็นมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับในความรู้สึกผมผมก็คิดว่าน่าจะเด็ก
กันอะไรประมาณนี้ครับแบบก็ตามภาษาเด็กอะครับ มันจะเป็นอะไร
เป็น โซเชียลหรือเปล่าครับสังคมรอบข้างหรือเปล่าครับ
เด็กจำจาก โทรทัศน์จากอะไรมาอย่างนี้
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือนะคะนายเตชะทับทอง
ชนแห่งประเทศไทยเป็นคนเอาเรื่องนี้มาโพสต์ใน เฟซบุ๊กของตัวเองนะคะ
จนทำให้เรื่องนี้เป็นข่าวออกมาแล้วก็หลายสำนักข่าวติดตามความเคลื่อนไหวอยู่นะคะ
เดินทางมาแล้วนะคะสำหรับการเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวนี้
ก็คือพาทั้งหมดเดินทางไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดบุรีรำ
เพื่อที่จะเยี่ยมอาการของเด็กหญิงที่ถูกล่วงละเมิด
โดยครอบครัวของเด็กหญิงปหนึ่งที่ตอนแรกเนี่ยบอกว่าคุณยายเอาเงินจาก
ผู้ปกครองของเด็กปสามไปแล้ว สองพัน บาท จากที่มีการตกลงกัน หนึ่งหมื่น บาท
ก็คือคุณเตชะให้เอาเงินจำนวนนี้ สองพัน บาทไปคืน
ให้กับครอบครัวของเด็กชายที่ร่วมก่อเหตุ
โดยบอกถึงสาเหตุที่เอาเงินไปคืน
บอกว่ารู้สึกไม่สบายใจและไม่ได้ต้องการเงิน
สำหรับคุณยายนะคุณยายให้บอกให้คุณยายไปบอกครอบครัวบอกครอบครัวของเด็กปสามแบบนั้น
ค่ะ ยังไม่หมดนะ คือทีนี้เนี่ย เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ช็อกสังคมมาก
ข้อมูลจากคุณยายก็ชุดหนึ่งบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง
ทีนี้มันมีข้อมูลออกมาอีกชุดหนึ่งบอกว่าเด็กเหล่านี้เป็นการเล่นกัน
ไม่ได้ทำกันจริงเนี่ยนะคะซึ่งเรื่องนี้เปิดเผยมาจากหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัว
จังหวัดบุรีรามบอกแบบนี้บอกว่าจากการสอบปากคำเด็กทั้งหมดที่อยู่ในเหตุการณ์
ยืนยันว่าเหตุการณ์ไม่ได้เป็นไปตามที่มีที่กระแสข่าวออกไปทั้งหมด
โดยเฉพาะเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศ
เด็กทั้งหมดยืนยันว่าเป็นการหยอกล้อกันไม่มีการบังคับล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิง
ส่วนเด็กชายปห้าคืออย่างที่เราทราบกันปห้าเนี่ยถูกปสามจ้างถูกไหมฮะ
บอกว่าให้ไปกระทำอาณาจารย์น้องป๑ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงอายุหกขวบ
จากการสอบปากคำเด็กชายชั้นป๕
ทราบว่าเด็กชายชั้นป๕จริงแล้วไม่ใช่เป็นคนที่ถูกว่าจ้างให้ลงมือทำ
เพียงแต่เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วย
ส่วนคนที่ลงมือทำเป็นเด็กชายชั้นป๑
ตามคำว่าจ้างของเด็กชายชั้นปสามด้วยเงินเพียง สามสิบห้า บาท
ซึ่งน้องปสามพูดลักษณะเชิงล้อเล่นกันหยอกล้อกันประมาณว่า
เด็กชายชั้นปหนึ่งไปทำซิทำแบบนี้นะ
ถ้าเกิดว่าทำแล้วจะจ่ายให้ทุกคนที่ร่วมเล่นด้วย
เขาพูดแบบนี้คำให้การของเด็กป๕นะ
เด็กชายที่ถูกว่าจ้างบอกว่าเคยดู
ก็คือเด็กป๑เด็กชายป๑เนี่ยนะคะบอกว่า
เคยดูคลิปวิดีโอลามกจากโทรศัพท์มือถือของคุณแม่
จำได้ก็เลยอยากลองทำดู
แต่ไม่ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศ
ถึงขนาดมีการมีความสัมพันธ์กันเชิงลึกเนี่ยนะคะ
ส่วนเรื่องที่บอกว่าให้จับหัวกดน้ำ
ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงนะแต่ว่าเป็นการเล่นกันเท่านั้นค่ะ
ฟังเสียงคุณกุญเจียราซึ่งเป็นหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดบุรีรำ
พูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
มันอาจจะไม่ได้รุนแรงตามภาพที่เป็นข่าว
ว่ามีการวางแผนปสามเป็นมาเฟียไปจ้างปห้ามา
เพื่อให้ข่มขืนน้องปหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
แต่ถามว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า

แต่มันไม่ได้เป็นการวางแผนโดยใช้กลไกทางสมองอะไรมากมาย
เป็นการเล่นของเด็กที่จ้างวายกันขึ้นมาด้วยความคึกขนอง
มันไม่เชิงว่าจ้างมันเป็นการท้ากันนะว่าอะเดี๋ยวจะให้ตังค์
ถ้าถ้าสองคนนี้ทำอย่างนี้กันคือเขาเล่นกันเขามองว่า
ตรงนี้มันเป็นการเล่นกันของของเขา
มันไม่ได้เป็นอะไรที่ขัดขืนหรือมีอะไรที่คนนั้นจะมามาทำร้ายอะไรเขาค่ะ
ส่วนประสบการณ์ที่เล่นวันนี้ถามมาเหมือนกันว่า

น้องบอกว่าน้องเรียนแบบคลิปการ์ตูนนะคะคลิปการ์ตูนจากโทรศัพท์มือถือ
นี่ค่ะคุณผู้ชมมันกลายเป็นข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่มันออกมา
กลายเป็นว่าตอนนี้สิ่งที่คุณยายให้การกับตำรวจเป็นการให้การเท็จ
เพราะว่าชุดข้อมูลของหัวหน้าบ้านพักและครอบครัวจังหวัดบุรีรำเมื่อสักครู่ที่บอกเนี่ยนะคะ
จริงแล้วเด็กหยอกล้อกันไม่ได้เป็นการล่วงละเมิดทางเพศจริง
แล้วน้องปห้าที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ไม่ได้เป็นคนถูกว่าจ้าง
กลายเป็นเด็กชายปหนึ่งอีกคนหนึ่งที่ถูกว่าจ้างด้วยเงิน สามสิบห้า บาท ให้ลงมือล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงชั้นปหนึ่ง

คือคือการการพูดกับคุณยายเนี่ยเป็นอีกอีกแบบหนึ่งคุณยายก็ก็เชื่อในแบบนั้น
คือคุณยายเนี่ยคุยกับเฉพาะที่เป็นหลานตัวเองไงคะ
ก็จะให้มุมมองอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมฮะ
อันนี้มุมมองที่ทางด้านของบ้านพักเด็กเขาไปคุยกับเด็กผู้ชาย
มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะเหตุการณ์อาจจะแตกต่างกัน
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ตรวจสอบร่างกายแล้วเพราะว่าก็มีการกระทำจริง
แต่ว่าเป็นการเล่นกันแต่เด็กไม่รู้ว่าสิ่งที่เล่นนั้นมันรุนแรงมากจนเกินไป
ทำให้อาจจะมีบางคนถึงขั้นกับเสียชีวิตก็ได้เพราะมีการกดน้ำด้วย
ทีนี้หลังจากนี้เด็กทั้งหมดต้องถูกคุ้มครองตามกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำผู้ถูกกระทำส่วนเรื่องการดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ย
อาจจะต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปแหละแต่ว่าเด็กทั้งหมดเนี่ยไม่ถือว่าเป็นผู้กระทำผิด
สารจะพิจารณาให้การช่วยเหลือทั้งหมดว่าควรจะดำเนินการต่อไปอย่างไร
ส่วนความคืบหน้าทางคดีพนักงานสอบสวนสพกระสังอยู่ระหว่างการทำสำนวนคดี
จากการสอบประคำเด็กผ่านสหวิชาชีพ
ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะสามารถสรุปสำนวนได้แล้วก็มีความชัดเจนในวันจันทร์นะฮะก็คือพรุ่งนี้
เพราะว่าคือมันเป็นเรื่องที่อันตรายมากเพราะว่าเด็กไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำไปเป็นเรื่องที่สมควรหรือไม่
ผู้ปกครองต้องเอาใจใส่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดต้องชี้แจงที่สำคัญอย่าให้เขาเข้าถึงเรื่องของสื่อที่มันเนี่ยลามกอนาจารรุนแรงมากจนเกินไป
เด็กก็ไปเห็นมาจากมือถือแม่นึกว่ามันถูกต้องแล้วก็นำไปเรียนแบบกระทำแบบนั้นจัดฉากขึ้นมา
คนนั้นเป็นโจรคนนั้นเป็นอะไรจับผู้หญิงไปกดน้ำเหมือนเป็นฉากในละครในการ์ตูนเรื่องหนึ่ง
ใช่ไหมฮะแต่เด็กไม่รู้ว่าเนี่ยมันผิดมันอันตรายมากนะนี่แหละนะฮะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมถึงบอกว่าสื่อออนไลน์มันเป็นดาบสองคมนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคอยให้คำแนะนำกับน้องที่เขาใช้สื่อพวกนี้ด้วยนะคะ

คือดูได้แต่ว่าต้องควบคุมควบคุมทั้งเรื่องของคุณภาพในการดูเนื้อหาในการดู
แล้วก็ควบคุมถึงเรื่องของเวลาด้วย ค่ะ